ส่วนวันนี้เป็นวันแรกของการเริ่มต้นเทศกาลกินเจ
อย่างที่คุณมณฤดีบอกบางท่านล้างท้องมาแล้ว
อาจจะเริ่มตั้งแต่วันศุกร์บางท่านเริ่มเมื่อวานนี้
วันนี้เริ่มเทศกาลกินเจอย่างจริงจัง
เป็นวันแรกแล้วก็ยาวไปจนถึงวันที่เจ็ดตุลาคม
พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศแต่ละพื้นที่กันหน่อย
แน่นอนว่าจังหวัดที่คึกคักมากที่สุดของประเทศจังหวัดหนึ่ง

ชาวภูเก็ตเองและนักท่องเที่ยวทั้งไทยและก็ต่างชาตินะคะ
หลายพันคนค่ะนุ่งขาวห่มขาวเข้าร่วมพิธียกเสาโกเต้ง
หรือว่าเสาตะเกียงเก้าดวงที่บริเวณสารเจ้า
จุ้ยตุ๋ยเต้าโบ้เก้งนะคะ
ซึ่งเป็นการประกาศเริ่มต้นประเพณีถือศีลกินผักอย่างเป็นทางการค่ะ
ตลอดระยะเวลาเก้าวันของประเพณีกินเจนะคะ
ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงเจ็ดตุลาคมทุกสารเจ้า
เขาจะประกอบพิธีกรรมต่างเพื่อความเป็นสิริมงคล
จะมีพิธีสำคัญคือพิธีอิ้วเก้งหรือว่าแห่พระรอบเมือง

โดยสารเจ้าหุ่นจงอามจะประกอบพิธีเป็นสารเจ้าแรก
ส่วนพิธีลุยไฟค่ะเริ่มจัดตั้งแต่สี่ตุลาคมเป็นต้นไปในแต่ละศาลเจ้า
คือช่วงนี้นักท่องเที่ยวที่เดินทางไปที่ภูเก็ต
จากจะได้เห็นพิธีกรรมต่างเกี่ยวกับเรื่องของการถือศีลกินผักแล้ว
ท่านก็ถือโอกาสนี้ร่วมถือศีลกินผักไปด้วย
บางท่านอาจจะหนึ่งวันสองวันสามวันแล้วแต่เลยค่ะ
นี่ที่ภูเก็ตคึกคักใช่ไหมคุณสุภาษารา
เอาจริงนะที่กระบี่ก็คึกคักไม่แพ้กันเลยค่ะ
เพราะว่าชาวไทยเชื้อสายจีนสามร้อยกว่าคนเนี่ย
นุ่งขาวห่มขาวเข้าร่วมพิธีรับพระ
องค์กิ้วอ๋องไต่เตที่บริเวณหาดนพรัตน์ธารา

พิธีนี้ก็จะจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีค่ะ
โดยสารเจ้าเฉ่งจุ้ยจ้อซูกง
สารเก่าแก่อายุกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ปีนะคะ
แล้วก็มีร่างทรงองค์เทพเจ้ามาประทับทรง
ก็สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับบรรดานักท่องเที่ยว

หลังจากนั้นก็มีการอัญเชิญเทพเจ้าประทับเกี้ยว
แล้วก็จัดขบวนแห่เดินทางไปยังศาลเจ้า
ที่อยู่ในย่านชุมชนชาวจีนอำเภอเหนือคลอง
ระยะทางประมาณสักสามสิบกว่ากิโลเมตร
พิธีนี้ถือว่าเป็นสัญญาณบอกให้เรารู้ว่า
งานประเพณีถือศิลป์กินเจประจำปีนี้
เริ่มขึ้นแล้วอย่างเป็นทางการนะคะ
ส่วนบรรยากาศที่จังหวัดชนบุรีนะคะ
จังหวัดชนบุรีก็มีชาวไทยเชื้อสายจีน

ช่วงค่ำเมื่อวานนี้ค่ะมีพิธีสำคัญคือ
พิธีรับเทพเจ้ากิ้วอ๋องไตเตบริเวณชายหาดบางเสร่อำเภอสัตหีบนะคะ
มีการอัญเชิญเทพเจ้าลงมาประทับร่างทรง
หรือม้าทรงของแต่ละสารเจ้า

ขจัดปัดเป่าทุกร้อนบันดาลความเจริญรุ่งเรือง
และอำนวยความเป็นสิริมงคลให้แก่ผู้ที่เคารพเลื่อมใส
สำหรับเทศกาลกินเจปีนี้นะคะ
ที่ชนบุรีสารเจ้าเง็กเซียนฮ่องเต้
จะจัดพิธีเดินทูบทุกคืนเลยค่ะ

พร้อมทั้งเปิดให้ประชาชนเข้าไปกินอาหารเจได้ฟรีเลยนะ
ที่สารเจ้าเง็กเซียนฮ่องเต้จังหวัดชนบุรีนะคะ
ฟรีเลยตั้งแต่วันนี้จนถึงเจ็ดตุลาคม

ค่ะ ส่วนบรรยากาศการกินเจในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
ก็เริ่มต้นแล้วคืนแรกเมื่อค่ำวานนี้
ภายใต้แนวคิดกินเจถูกปากถูกใจถูกอนามัยไร้แอลกอฮอล์
บรรยากาศคึกคักเหลือเกินคุณสุภาษาราคุณมรดี

ใช่เขาขายอาหารเจจากร้านชื่อดังมาตั้งร้อยแปดร้าน
มีของขาวของหวานหลายชนิดเลยค่ะ
ได้ไปเลือกซื้อได้ไปเลือกชิมกันนะคะ
นอกจากนั้นก็ยังมีกิจกรรมอาหารทานบุญกินอย่างพอเพียง
เลี้ยงคนทั้งเมืองเพราะว่าเขาจะแจกอาหารเจฟรี
ให้กับผู้ที่มาร่วมพิธีเปิดในวันอาทิตย์นี้ด้วยนะคะ
โดยงานนี้จัดขึ้นบริเวณหน้าสวนหย่อมสุภสารรังสรรค์
จัด สิบ วัน สิบ คืน ยาวๆไปจนถึง เจ็ด ตุลาคมเลยค่ะ
ขยับมาที่ภาคอีสานกันหน่อยนะคะเทศกาลถือศีลกินเจในเขตภาคอีสาน
คือคักเหมือนกันค่ะไปดูที่กาลสินร้านค้าอาหารเจ
จุดนี้คือหน้าวัดสว่างคงคาชาวบ้านเริ่มมาเลือกซื้ออาหารเจ
เป็นจำนวนมากนะคะไปถามแม่ค้าเพราะว่าก่อนหน้านี้ราคาผักขึ้น
แล้วอาหารเจส่วนมากก็ต้องประกอบด้วยผักถามว่าแม่ค้าปรับ ขึ้นราคาอาหารเจไหมปีนี้ ค่ะ
แม่ค้าบอกไม่ขึ้นเพราะว่าอยากให้ลูกค้ากินเจได้อย่างสบายใจ
และแม่ค้าก็ถือว่าเป็นการทำบุญร่วมไปด้วยนะคะและแม่ค้าบอกข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่า
ปีนี้มีคนหันมากินเจมากกว่าปีก่อนก่อนเห็นลูกค้าหน้าใหม่ด้วยจำนวนไม่น้อย
แวะมาเลือกซื้ออาหารเจหลากหลายเมนู แล้วเมนูของแต่ละพื้นที่ก็จะแตกต่างกันไป
ภาคอีสานก็เป็นอาหารอีสาน มีค่ะ ส้มตำเจ นึกถึงส้มตำ อ๋อเหรอ
อันนี้นี่ผัดถั่วงอก ผัดถั่วงอกเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีส้มตำเจมี หมกเห็ดสามอย่างเป็นหมกแบบทางภาคอีสาน
นี่ก็เป็นของเจนะคะ เป็นของเจหมดเลยเป็นของเจหมดเลย แล้วน้ำขนมจีนน้ำยาเจก็มี ค่ะ
แต่แม่ค้าบอกว่าที่ขายดีที่สุดเหมือนที่คุณน้ำแข็งบอก คุณอริยาบอกส้มตำเจ ค่ะ ส้มตำเจ
คนก็มารอซื้อกันนะคะบอกว่ากินง่ายรสชาติอร่อยเหมือนส้มตำปกติทั่วไปเลยนะ
นี่คุณผู้ชมส่งมาบอกว่าทานผัดกะเพราเจดูข่าวเช้าไปด้วย ค่ะ ได้บรรยากาศ
ค่ะ อ่าส่วนบรรยากาศที่เขตเทศบาลขอนแก่น การเลือกซื้ออาหารเจวันแรกคึกคักเหมือนกันนะคะ
แต่ที่นี่เขามีเป็นร้อยเมนูเลยนะให้คนที่ทานเจช่วงนี้ได้เลือกซื้อกัน
เมนูยอดฮิตเหมือนที่กาลสินเลยค่ะส้มตำเจ พิซซ่าเจก็ขายดีเขาบอก
หมี่ผัดขี้เมาจีก็ขายดีนะคะรสแซ่บนิดนึงนะ
ปีนี้ทางตลาดยังจัดกิจกรรมแจกรางวัลให้กับผู้ที่มากินเจด้วยมอบสร้อยคอทองคำค่ะค่ะ
สลึงสี่รางวัลเป็นทองคำ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ รูปขนมไหว้พระจันทร์อีกสองรางวัล
ซึ่งจะมีการจับรางวัลหลังจากเสร็จสิ้นเทศกาลกินเจ
คือทานเจไปจนถึงวันที่เจ็ดตุลาคมปุ๊บจับรางวัลเลยวันที่แปดตุลาคม
พิซซ่าเจคุณ น่าลองนะ

แปลกดี ค่ะ นี่เขาบอกว่าเวลาทานเจเนี่ยคือไม่ใช่แค่ทานเจแค่ปาก
คือปากเราเนี่ยจะต้องไม่กินเนื้อสัตว์ถูกแล้วแล้วก็พูดดีด้วย
ต้องทานเจทางกายทางกายก็คือไม่ฆ่าสัตว์แล้วก็ทำดี
ทานเจทางใจทางใจคือต้องคิดดีด้วย